มีการเปิดข้อความของคุณแม่เป้ยปานวาด นะคะ ถึง อ้าวอ๋อหนิงป ณิตาบอกอย่าเอากูเข้าไปเกี่ยวข้องนะหนิงไม่เกี่ยวนะ หนิงบอก ไม่เกี่ยวนะเมื่อวานหนิงโทรมาด่าฉันตอนเที่ยงคืนนะ บอกอีมดอีมดงานนี้ฉันไม่เกี่ยวงานอื่นกูไม่ปฏิเสธแต่งานนี้กูไม่เกี่ยวแต่เขาฟ้องอ่าอ่าอ่าอ่าอ่า ใครเป็นคนเริ่มพี่หนิงไว้ใช่ไหม เพราะเธอเพราะเธอเริ่มเหรอ ก็หนูก็ หนู
ก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงพี่หนิงมีพี่คุณแม่พูดถึงพี่หนิงคนเดียว ก็บอกว่าหนิงเนี่ยแม่งานนี้หนิงบอกหนิงไว้ก่อนนะ เพราะตอนแรกพอพอข่าวที่ออกมาแต่วันแรก

คือเอาง่ายว่าทุกคนก็จับตามองอย่างหนักมาก
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณเป้ยก็ได้ถ่ายรูปคู่กับทนายชื่อดัง
ทำให้กระแสยิ่งแรงกันเข้าไปอีก

พร้อมคำอวยพรว่าใจเป็นสุขนะคุณลูก

สมบัติที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตสุขภาพ

ก็จะตามมาด้วยดีตลอดเวลา

เขาเขาตอบโต้มาแล้วไง เขาจะฟ้องกลับนะ เขาจะฟ้องไม่ใช่เหรอ

ใช่ไง นั่นไง

ขอเรื่องจริงค่ะคุณแม่นิดนึง ไม่ไม่ไม่แล้วทำไมเขาถึงไปฟ้องฟ้อง

ก็เมื่อวานที่เขาตอบกลับมาไงไม่ได้อ่านกัน

หามาเดี๋ยวต่อนะ อาจจะต้องหา
หาก่อนหาก่อนงั้นไปดูสายฟ้าพายุนิดนึง

คุณแม่ คุณแม่จะไป รับอะไรคุณแม่น่ารักมากระหว่างรอ

พิตตี้เขาก็ออกมาพูดไงว่า
ที่ตอนแบบว่าตอนที่เจ๊มอยไปบอกว่า

เวตตี้เจ็บไหมล่ะนางก็ตอบมาเป็นอย่างนั้นเลย

มาคอมเมนต์แล้วนางก็ลบ
เพื่อนกลุ่มนางรู้หมดเรื่องนี้

ก็เหมือนแอบคบกันอยู่ตลอดเวลา

แต่นางร้ายก็รู้ตะหิดตะหิดนะ

ในเวลาต่อมาฝั่งพิตตี้เนี่ยที่โดนโย

คู่กรณีดังกล่าวเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความ
ตอบโต้หลักฐานไม่มีไม่กล้าพูดนะคะ ลองไปถามเพื่อนของนาง
ร้ายสร้างภาพเก่งที่เป็นนางร้ายแถมโรคจิตสิคะนั่น นางร้ายสร้างภาพเก่งที่
เป็นเพื่อนของ โรคจิต นางร้ายโรคจิต อ๋อ ฉันก็นึกว่าหนิงปณิตา
ไงเธอ จริง ก็ลองไปถามเพื่อน ทำไมพี่เข้ามาเป็นเพื่อนพี่อีกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็โทรมาอีก ไม่ก็ฉันเมื่อวานอีหนิงโทรบอกอย่าอย่าอย่า
คุณหนิงคุณหนิง คือพี่หนิงจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่
พูดถึงในนั้น ก็พิมพ์มาอย่างนี้ เขาไม่ได้เป็นนางร้ายแล้วเขาเป็น
ผู้จัดแล้ว นางร้ายมันก็เลยเป็นนางร้ายมาตลอดเลย
อย่างเงี้ยนึกออกป่ะเนี่ยเพราะพิตตี้ก็บอกหลักฐานไม่มี
ไม่กล้าพูดนะคะลองไปถามเพื่อนของนางร้ายสร้างภาพเก่งที่เป็นนางร้าย
แถมโรคจิตดูสิคะอุ้ยหนิงเหรอ สร้างสร้างภาพเก่ง
แสดงว่าเป็นแบบทำละครใช่ไหมครับ เขาถามว่าไงรู้ป่ะ ถามสิ
เก่งกันนักอะโดนข้อหาอะไรกันไปแล้วบ้าง อันนี้คือใครถาม อันนี้คือใคร อ่า แม่ ตี้ไง พิตตี้ ไม่แล้วสุดท้ายเขายอมรับ
สาวที่โดนโยงเป็นคู่กรณีดังกล่าก็ออกมาโพสต์ข้อความก็มีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต
ซึ่งเจ้าตัวเจ้าตัวก็ตอบไม่ได้ของขึ้นแค่ไม่อยากอยู่เฉยให้คนมันมาด่า
ไม่ผิดจะไม่ยอมอีก
ถ้าไม่ติดข้อกฎหมายและยังบอกด้วยว่า
แต่ก็นะดาราก็คงจะตอบแบบดารา
แฮชแท็กปลอมแหละกูดูออกว่ะ

คุณแม่คุณตาน่ากลัว

รุนแรงกับจิตใจแอนจี้เหลือเกิน ถ้าใครมาเดินด่าหนูแบบนี้หนูคงแบบ
นอนสมน้ำตาเป็นไข้สักสามสี่วัน
เธอไม่เอาบทตอบโต้เนี่ยฉันเป็นคนที่อ่านข่าวอย่างนี้ไม่ค่อยเป็น

แต่คุณแม่ดูไม่ออกไม่เนียนมากจริงคุณแม่

ต้องถามคุณแม่ไงเรื่องอัปเดตอะไรอย่างนี้

สอนอ่านข่าว เมาพี่ชอตอีกดูสิ

ก่อนนางนอนนางเขียนสคริปต์ไปนางก็นั่งดูข่าวใส่ไข่ไป